หมัดเท้าเข่าศอก

ปะทะกับการกอกัมปนาท
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐชมสด